สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์
กระแสข่าวมีการแชร์ตามโลกออนไลน์เป็นวงกว้างเลยทีเดียวกับหย่อมความกดอากาศต่ำ

ซึ่งในเนื้อข่าวเขาก็บอกว่าหย่อมฝนนี้เองจะมีบทบาทสำคัญ

เป็นอย่างไรนั้นค่ำคืนนี้จับตาเตือนภัยมาติดตามกันนะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ

เมื่อเช้าที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบว่าย่อมฝนที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนนี้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณอ่าวมอตมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนกลุ่มฝนกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ละทีเดียวนะครับ
มีการแชร์ในโลกออนไลน์บอกว่าจะเป็นหย่อมฝนที่จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราลูกต่อไป
ความจริงแล้วนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากดีเปรชั่นที่ก่อนหน้านี้ถล่มที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
แต่จากการตรวจสอบล่าสุดจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นค่อยจางหายไปแล้วก็กลุ่มฝนสีแดงสีเหลืองก็ค่อยๆหมดไปด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีก็พบว่าหย่อมฝนนี้เองก็จะสลายไปในที่สุดนะครับภายในวันสองวันนี้
แต่ว่าที่น่าจับตามองก็คือในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยการคำนวณของเรายังคงให้การคาดการณ์เป็นเหมือนเดิมนะครับว่าจะมีหย่อมฝนหย่อมใหญ่ก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลอ่าวไทยก่อนที่ในช่วงต้นสัปดาห์ครับวันจันทร์วันอังคารจะเคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันก่อนเป็นอันดับแรกนะครับตอนกลางไปจนถึงตอน
จากนั้นเคลื่อนที่ต่อไปฝั่งอันดามันนะครับก่อนที่จะออกสู่บริเวณทะเลอันดามันต่อไปนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนดังนั้นมีโอกาสเกิดฝนแต่ว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะไม่ตกชุกตกหนักตกนานเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนครับการที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนกำลังแรงก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของเวียดนามก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองของเรานะครับไปดูกราฟิกต่อไปครับนี่คือกราฟิกแสดงลัก
ตอนบนยังคงมีฝนอยู่บ้าง ก็จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานท้องฟ้าจะเปิดแดดจะแรงในช่วงกลางวันนะครับที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนี้จะดึงลมหนาวมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งมุงดึงมายังไงเดี๋ยวมาดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับเป็นกราฟิกแสดงการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็นสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อุณหภูมิทั่วไทยจะลดลงประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียต
อากาศเย็นมาทำให้อากาศเย็นมากที่สุดนะครับ สามถึงหก องศาเซลเซียส
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ยังไงชาวเหนือช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ